กระแสกระสุนและบ้านใหญ่เชิญค่ะคุณสิทธา เหมือน

จริงเนี่ยกระแสมันคือสิ่งที่ถูกต้อง

เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีกระสุนและบ้านใหญ่

เขาไม่สนใจที่จะมาฟังพี่น้องประชาชน
หรือไม่สนใจแม้กระทั่งจะมาตามเวทีดีเบตนะ

กระสุนที่เขาเรียกนะครับก่อนเลือกตั้งเนี่ย

แล้วก็ยิงผ่านบ้านใหญ่ที่เป็นช่องทาง

เงินที่เรียกกระสุนมันเปลี่ยนเป็นกล้วย

ประเด็นคือเข้ากับคำถาม

เสหิเมื่อกี้บอกเลยบอกครั้งนี้มันเบามาก
มันซอฟต์มันไม่มีการไปใช้อิทธิพล
อะไรต่างๆ อธิบายเป็นวิชาการ

แล้วมี booklet ด้วย มีตัวหนังสือด้วย

เมื่อวันก่อนสงกรานต์ครับ
ผมขึ้นไปพะเยาฮะ ขึ้นไป

ทีนี้พอไปกันเนี่ยเขาก็บอกว่า
บ้านใหญ่ของพะเยาเนี่ยไม่สบาย

ขยิบตากันหรือเปล่าเพราะบ้านใหญ่เราเผอิญรุ่นเดียวกับเสหิ
อะก็ไม่เป็นไรผมก็นึกว่าแบบขยิบตากันแล้วก็ขยิบให้
มันไม่ใช่ครับ ที่บอกมี book set คือ
พอเราไปถึงเนี่ยเขาบอกไม่สบายไม่สบายจริง

สิบสอง เอ่อเนี่ยสิบสองที่ผ่านมา สิบสอง เมษายนนี่แหละก่อนสงกรานต์นี่แหละ
แกโพสต์ว่าไงรู้ป่ะบอกว่าผมไม่สบาย
กลับบ้านจะนอนพักสักหน่อยปรากฏว่าหัวคะแนน

บอกว่ามีเสคนดังบุกเข้าไปในพื้นที่
แล้วก็พร้อมกับทหารอาวุธครบมือ
เฮ้ยเสคนดังเว้ยหิเว้ย

ไม่รู้แม่งมีใครมาอีกเว้ยแล้วก็

ถ้าไม่ทำตามนี้นี่ไม่เลือกนี้นี่นี่
กองกำลังทหารที่ไปทั้งหมดที่มีอาวุธปืนด้วย

บ้านใหญ่ของพะเยาเขาก็เลยโพสต์
เขาก็เลยบอกว่าทำอย่างนี้ขอบอกส่งสารไปยังพี่น้องทหารทุกคน
ว่ากลับกลมกองซะอย่ามาแหยมในพื้นที่
แล้วเขาก็บอกว่าจบท้ายด้วยเขาจะไม่ให้ไออีตัวไหน
เข้ามาสร้างความแตกแยกให้กับพื้นที่เขา
ทีนี้เอากลับมาใหม่ เมื่อสักครู่ที่เสหีจะให้อธิบายเป็นวิชาการ
ผมพูดได้ประมาณนี้มันไม่ถึงกับวิชาการหรอก
แล้วมันก็โพสต์คลับคล้ายคลับคลาว่ามาจากคนที่เป็นเตรียมทหารรุ่นเดียวกับเสหิด้วยนะ

พี่น้อง กัน แล้ว แล้วแล้วเสคนดัง แม่งใครจะมาดังกว่าเสหิผมวะ
ทีนี้เสหีเพิ่งยืนยันอย่างชายชาติทหารว่าสมัยนี้เขาไม่ใช้ อิทธิพลกันแล้ว มันหมดไปแล้วสั่น
แล้วไอ้เสคนดังเอาปืนอาวุธกระสุนครบมือไปเนี่ย

เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเติมก่อนดีกว่าอาจจะได้ งั้นคุณหมอคุณหมองั้นงั้นขอไหนๆเขาโยนให้กันแล้วเดี๋ยวขวัญกลับมาที่คุณหมอ เส มันมัน
เอาเอา เอากระชับนะต้องกระชับยังไง
โอ้ ทำไมสตันยิ้มหวานใส่ดิฉันแปลว่าอะไรคะ

ยังไงเรื่องความรุนแรงระหว่างการหาเสียงเลือกตั้ง ก่อนไหมครับพี่เอาก่อนไหม ไม่พี่หมออย่า เสรีก่อนเชิญ เอาก่อนเอาก่อน

ท่านธรรมนัสไปแล้วนะครับว่ามันไม่เป็นความจริง
เพราะว่าผมไปเขาอยู่เวทีดีเบตตลอด
ก็มีพี่ปุ่นเนี่ยฮะเป็นพยานได้นะครับ นะครับ อืม

ผมก็ไปลาพี่ปุ่นแล้วก็รีบเข้าเชียงราย

ที ก่อนมาเวที อ่าครับ เอาอย่างนี้นะครับ

ผมไม่พาดพิงพรรคเลย เสคนดัง
ผมทำไม่ได้เพราะผมผมมีแต่รปภเขาไม่มีทหาร
ไม่ใช่นโยบายพรรคเป็นนโยบายส่วนตัวได้ไหมคะ ไม่มีหรอกครับเพราะว่า
วันนี้ผมเรียนคุณจอมขวัญบทความรุนแรงมันไม่มีแล้ว เพราะว่าเราทำการเมืองต้องรู้ว่าเราแพ้ได้ชนะได้ครับ อยู่ที่ประชาชนตัดสินเราต้องเคารพเสียงของประชาชนครับ อะหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆ เพิ่มได้อีก
รือไม่ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือ
พบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง
เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน